ดูเรื่องร้องเรียนจากแม่นะคะเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ
ขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าลูกชายซึ่งกำลังขี่
มอเตอร์ไซค์อยู่นะคะแล้วก็ทำให้รถล้มเกิดอุบัติเหตุ
ตอนนี้ลูกชายเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ค่ะ
นี่แหละค่ะ เป็นภาพ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้คุณป้า สิริ คุณณัฐนันท์นะคะ แม่แล้วก็พี่สาว เข้ามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมค่ะ ให้สื่อช่วยดูเรื่องนี้หน่อย เขาบอกว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนประมาณตีห้า คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คือคุอื้อ ฮืออุ๊ยอุ๊ย ณวิโรธค่ะ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เส้นพรานกพุทธมนตรที่ตลิ่งชันกำลังจะกลับบ้าน
ขี่รถมาปาดหน้าจนทำให้คุณวิโรธเนี่ยล้มลง
ที่ล้มลงเนี่ยคือเจ็บหนักเลยนะ
บาดเจ็บสมองบวมปอดฉีกหายปลาร้าหัก
คือหมอบอกให้ทำใจเลยค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าเขากลายเป็นเจ้าชายนิทรา
คือล้มแล้วสไลด์ลงมาแบบนี้เลยอะกลายเป็นเจ้าชายนิทรา
หมอบอกว่าไม่มีโอกาสฟื้นแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
คือพอไปที่โรงพักเนี่ยตำรวจคือวันนั้นที่เกิดเหตุ
ที่โรงพักตำรวจบอกให้คุณนัทธนันพี่สาวเซ็นรับทราบ
บอกน้องชายขี่รถล้มเองพี่สาวก็เอกใจ
เพราะว่าที่ได้ยินมาไม่ใช่แบบนี้จนเป็นที่มา
ต้องไปไล่เช็คกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นแบบนี้ค่ะ
คือน้องไม่ได้รถล้มเองแต่ถูกตำรวจขี่รถมาปาดหน้า
ก็เอาหลักฐานตรงนี้แหละค่ะมาให้ตำรวจเพื่อที่จะแจ้งความ
พอจะแจ้งความตำรวจนายหนึ่งโทรมาบอก
ใจเย็นเดี๋ยวจ่ายเงินเยียวยาให้แสนนึงแบ่งจ่ายสามงวด
คดีก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าโอ้เธอไม่รับค่ะ
เธอก็บอกไม่เอากลัวน้องชายไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เอาเรื่องนี้ค่ะมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
นี่เลยนะคะคุณนัทธนันพี่สาวบอกเงินไม่สำคัญ
น้องชายไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทำไมตำรวจทำแบบนี้
แล้วหมอเองก็บอกให้ครอบครัวทำใจ
น้องโคม่าไม่มีโอกาสฟื้นกลายเป็นเจ้าชายนิทรา
ไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตของน้องค่ะ
ที่มาขอร้องให้สื่อช่วยอะค่ะก็คือว่า
มี ตำรวจนายหนึ่งมาแสดงความช่วยเหลือประมาณว่า
จะช่วยเหลือเยียวยาจำนวนหนึ่งแสนบาท ส่วนขั้นตอนอะไรเงี้ย
เขาก็บอกให้ดำเนินไปตามปกติแต่ทางทางเราอะ
ทางหนูก็คือ มันมันเหตุการณ์มันเกิดกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เป็นคนทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าวันนั้นมันไม่ไม่มีการ
ไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นน้องชายหนูก็คงไม่เจ็บขนาดนี้
ซึ่งตอนนี้ก็คือหมอแจ้งอาการมาก็คือว่า อ่า
จะเป็นเจ้าชายนิทาตลอดตลอดเลยคือไม่สามารถฟื้นมาได้แล้ว
นี่ค่ะเธอก็เอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรม
เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงจากตำรวจนะคะว่ายังไงต่อไป